ผู้ชายคนนี้เป็นอะไรคะมากระโดดใส่รถที่วิ่งผ่านไปผ่านมา
คนขับเขาก็ตกใจแล้วหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ไม่ไปไหนนะ

แจ้งตำรวจให้หน่อย โอ้แจ้งตำรวจให้หน่อย
ทำไมเขามานอนชิวกันแบบนี้ ใช่แล้วดูสิคือไม่ได้ใส่เสื้อ
แล้วก็นั่งขวางอยู่กลางถนนกลายเป็นอะไรรู้ไหม ครับ
รถต้องหลบคนค่ะ ใช่ กลัวรถชนรถทับนะ
นี่ถนนสายสามศูนย์สี่นะก่อนจะถึงแยกไฟแดงสามทหารที่กบินบุรีปราจีนบุรีค่ะ
กู้ภัยเนี่ยเขาถ่ายคลิปไว้บอกว่าผมกำลังจะไปทำงาน
เห็นผู้ชายคนนี้เออแล้วอยู่ดีเขากระโดดใส่หน้ารถหลายคันเลย
คนขับทุกคันเบี่ยงหลบนะกลายเป็นรถต้องหลบคน
แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็นั่งอยู่กลางถนนต้องประสานตำรวจแล้ว
ให้มารับตัวไปเขาเป็นอะไรล่ะเนี่ยทีนี้พอสายตรวจมา
มาคุยกับผู้ชายคนนี้ก็พูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ
คือขนาดแค่ถามว่าเขาคือใครชื่ออะไรยังบอกไม่ได้เลยอะ

แห่เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ นั่นสิฮะพี่จะไปแห่ไปกระโดดใส่หน้ารถ
ต้องเอาตัวออกมาก่อนไม่ให้นั่งอยู่กลางถนนแล้วเดี๋ยวต้องประสานญาตินะ
รู้สึกจะเป็นชายสติไม่ดีอะคุณ เออหรือเขามาพิสูจน์เครื่องรางของขลังของเขาคุณเนี่ย
ใส่เต็มคอเลยนะ รอยสัก ยันต์ต่างนะอย่าเลย